คนงานก่อสร้างพลัดตกจากนั่งร้าน
ขณะที่วางแผ่นปูนก่อสร้างสะพานยกระดับ
ทำให้คนงานตกลงมากระแทกพื้น
ได้รับบาดเจ็บสาหัสสองรายเลยนะคุณฮะเนี่ย
เป็นช่วงระหว่างการทำงานการก่อสร้างอะไรต่างนะครับ
เพราะว่าธรรมดาเราจะเสนอข่าวไอ้เส้นทางยกระดับ
หรือว่าอะไรก็ตามที่ก่อสร้างบนหัวเราคุณ

แต่คราวนี้เป็นคนตกลงมาเลยนะครับ
โดยอาสาสมัครมูลที่ป่อเต็กตึงนะฮะได้รับแจ้งอุบัติเหตุครับ
คนงานล่วงหล่นจากไซส์งานก่อสร้าง
สะพานยกระดับถนนพระรามสาม
ใกล้เคียงปากซอยพระรามสามซอยเจ็ดสิบนะครับ

ที่เกิดเหตุก็พบคนงานชายสองคนได้รับบาดเจ็บ

ก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลเจริญกรุงประชาบรักษ์หนึ่งราย

แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลเลิศสินนะครับ

พบว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น
ขณะที่คนงานทั้งสองราย

กำลังทำงานวางแผ่นปูน
ซึ่งแผ่นปูนมันไปกระแทก

ทีนี้คานเหล็กมันก็เลยเอียงใช่ไหมฮะ

เทให้คนงานตกลงมาที่พื้นถนนนะครับ

คานเหล็กไม่หล่นลงมาทับคนงานที่ตกลงมาก่อนหน้านี้นะครับ
ส่วนสาเหตุที่แท้จริงของการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้นะครับ
ทางพนักงานสอบสวนสนทุ่งมหาเมฆ
จะทำการสอบสวนหาสาเหตุ
และทีนี้ก็ต้องดูว่าทางโครงการเองทางวิศวกร
ทางผู้ควบคุมดูแลจะว่ายังไงต่อไปนะครับ